คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับตัวแม่สาย
ร้องเพลงก็เก่งพิธีกรก็หาพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาแต่งงานแล้วค่ะ
เย้ นี่
กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องคุณถากูลสุดแซ่บนั่นเอง
คู่นี้เขาคบกันไปเป็นสิบสิบปีคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเชื่อได้เลยว่าหลายคนก็รอลุ้นให้คู่นี้มีข่าวดีกันได้แล้ว
คืออย่างนี้พี่เป๊กกี้ศรีธัญญานี่นะกับหนุ่มรุ่นน้องคุณถากูล
เมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่นะฝ่ายชายเขาเคยคุกเข่า
ขอพี่เป๊กกี้แต่งงานมาแล้วที่ออสเตรเลียเนี่ยตามภาพนี้เลย
จนมาถึงเมื่อวานนี้เลิกงามยามดีทั้งคู่นะคะ
ควงเข้าสู่พิธีวิวาแบบเรียบง่ายฟังดีนะแบบเรียบง่าย
แต่ว่าเรือนหอหลังละสามสิบล้าน เรียบนะฮะเออ เออก็เรียบ
งานนี้ค่ะพี่บุ๋มบิ๋มสามโทนนะคะทำหน้าที่ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว
แล้วก็ยังได้นักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่นะคะพี่หนุ่มสันติศุกร์
รับหน้าที่ส่งตัวบ่าวสาวเข้าหอไปเลยจ้า
บรรยากาศการส่งตัวเข้าหอบอกเลยว่าเพื่อนพี่น้องในวงการนะฮะ
ก็มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานกันเยอะเลย
ชนิดที่เรียกได้ว่าโอ้โหเพื่อนอยากมีความสุขใช่ไหม

อย่างนี้เลยเหรอ
ปกติเนี่ยเขาส่งบ่าวสาวใช่ไหมก็ให้บ่าวสาวเขาอยู่กันไปใช้ใช้เวลาด้วยกันสองคน
แขกเหลือก็ออกไปได้แล้วไม่ออก
ดูก่อนดูซิเธอจะมีความสุขกันถึงเบอร์ไหนนะฮะ
ก็เป็นที่เฮฮาแล้วก็สนุกสนานกันด้วยนะคุณผู้ชมนะ
ไม่ว่าจะเป็นนี่พี่หนุ่มสันติสุขพี่วิลลี่แมคอินทอสน้าป๋อง
ตั๊กสิริพรดีเจนุ้ยดีเจต้นหอมเป๊กเปรมมณัฐ
ฮากันขนาดไหนไปดูหน่อยจ้า

เฮ้ยอะหันหลังไปหันหลัง
อะมึงลองอะ หันหลังทั้งคู่ อ่าอ่าได้ไหมอ่าอ่าหันหลัง

ตักเทน เออ ไม่ได้ ไม่ได้แม่ไม่ได้

ยินดีด้วยฮะ เย้
ฉันถามจริงกองเชียร์แขกเครือผู้หลักผู้ใหญ่คือจะไม่ออกไปแล้วใช่ไหม
คือจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เป็นสักขีพยาน เป็นสักขีพยาน นี่นี่เชอรี่ถ้าเธอแต่ง
ฉันจะรอแบบนี้เลย ฉันยินดีให้เธอรอให้อยู่ใต้เตียงเลย
เขาบอกว่าเป็นแบบว่าเป็นการส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าหอที่คึกคักที่สุดเลยนะฮะ
และคำสอนของแม่ตั๊กสิริพรความหยอกล้อความแซวบรรดาศักดิ์ขีพยานต่างนะฮะ

ดีด้วยจริงเราเห็นเขาตั้งแต่แรกเนาะเข้าวงการมาใหม่
เอาจริงคุณผู้ชมค่ะสองคนนี้ช่วยกันตลอด support กันตลอดเลย
เห็นวันนี้ดีใจด้วยจริงคนในวงการบันเทิงก็เข้าใจเขาก็เห็นกันหมดเลย